คุณผู้ชมครับไทยรัฐนิวส์โชว์ในช่วงนี้นะครับ
เราจะเริ่มต้นกันด้วยเรื่องที่สำคัญที่สุดของประสบนิกรไทยในช่วงเวลานี้ครับคุณผู้ชมครับ
โดยวันนี้แม่ทัพน้อยที่หนึ่งได้ลงพื้นที่ตรวจดูความพร้อม
ของการซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศหนึ่ง สองและสาม
ในพระพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษโดยได้ทดลองเทียบเกินบันไดหน้ากับราชรสและพระชยาน
ในจุดเชื่อมต่อระหว่างริ้วขบวนนะครับ
ปรากฏว่ามีความพร้อมสมบูรณ์ที่จะใช้ในงานพระเจ้าพิธีแล้ว
โทกู้เกียรติศรีนาคาแม่ทัพน้อยที่หนึ่งพร้อมด้วยนายจำลองยิ่งนึก
ผู้อำนวยการกองพระราชพิธีสำนักพระราชวัง
และนางวิจิตชัยวิชิตผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านช่างศิลปกรรมช่างสิบหมู่
จากสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร
ลงพื้นที่ตรวจดูความพร้อมการซ้อมริ้วขบวน
พระบรมราชอิสริยยศที่หนึ่งสองและสาม
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
โดยกำลังพลฉุดชักราชรสและแบกหามพระชยานทั้งสามริ้วขบวน
ได้ซ้อมรวมกันเป็นครั้งแรกเสมือนขั้นตอนจริงในพระเจ้าพิธี
ซึ่งกำลังพลจากกรมการขนส่งทางบก รับหน้าที่แบกหามพระชยานมาศสามลำคาญ ในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่หนึ่ง
ส่วนริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สองนะคะใช้กำลังพลฉุดชักพระมหาพิชัยราชรถราชรถน้อยและเกรินบันไดนาค
จากกรมสรรพาวุธทหารบกรวม สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นาย พร้อมด้วยกำลังพลจากหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบก
ทำหน้าที่เชิญเครื่องสูง ประกอบเพลงพญาโศก เพลงสรรเสริญเสือป่า และสรรเสริญพระนารายณ์
ขณะที่ในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สามใช้ราชรถปืนใหญ่สำหรับการเชิญพระโกศพระบรมศพในการเวียนพระเมรุมาตรโดยอุตราวัตรหรือเวียนซ้ายสามรอบ
ก่อนเชิญขึ้นประดิษฐานบนพระเมรุมาตร ซึ่งการฝึกซ้อมรวมกันในครั้งนี้
จุดสำคัญอยู่ที่การเทียบเกินบันไดหน้ากับราชรสและพระราชยาน
ในจุดเชื่อมต่อของแต่ละริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ซึ่งปรากฏว่ามีความพร้อมสมบูรณ์ที่จะใช้ในงานพระราชพิธีค่ะ
ในวันที่ เจ็ด และ สิบสี่ ตุลาคมนี้จะเป็นการซ้อมย่อยในพื้นที่จริงนะครับ
ก่อนจะมีการซ้อมใหญ่เป็นครั้งสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม
เพื่อให้เกิดความพร้อมเพลียงสง่างามมากยิ่งขึ้น
และสมพระเกียรติอย่างสูงสุดสำหรับพระราชพิธี
ที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้